พูดถึงเรื่องของการทำมาค้าขายกันหน่อย
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบางคนก็บอกไม่รู้จะทำมาค้าขายอะไรดี
ให้ดูพี่คนนี้เป็นตัวอย่างนะคะคุณผู้ชม
แต่เขามาขายอะไรไปดูจ้า
นี่ เด็กเต็มเลยคุณ

นี่มัน นี่มัน นี่มัน

ชานมไข่มุก เออไข่มุก

พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ที่นี่เขากำลังขายชานมไข่มุกแบบ

ลูกค้าสามารถตักไข่มุกได้แบบไม่อั้น

ไข่มุกหมีแพนด้าขาวดำ

ไข่มุกดำไข่มุกหลากสีใส่กับชาอะไรก็ได้
ชานมไต้หวันกาฟงกาแฟชาเขียวชานมชาเย็นชาเผือก
โกโก้น้ำแดงน้ำเขียวน้ำเหลืองน้ำส้ม
เดี๋ยวน้ำอะไรก็ได้ไม่เอาน้ำเหลืองได้ไหม
มันดูแบบไม่น่ากินเท่าไหร่น้ำเลย

อันนี้เป็นไข่มุกหมีแพนด้าขาวดำ
น่ารัก เออน่ารักมากคือตักได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ
ก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพี่เพ็ญสิริเศรษฐสิง
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยขายชาไข่มุกแบบนี้
เมื่อหกปีนะหกปีที่ผ่านมาเคยขายมาแล้ว
มันเคยฮิตมาก่อนช่วงหนึ่งชาไข่มุก
แต่ก็ต้องเปลี่ยนงานโดยที่เขามาขายเสื้อผ้าในห้างสรรพสินค้า
และด้วยสถานการณ์แบบนี้สิคะคุณ
ห้างปิดทำยังไงอยู่ว่างก็ทำอะไรดี
หันมาขายชานมไข่มุกอีกครั้งซะเลย
ปรากฏว่าพอมาขายช่วงนี้นะคุณค่ะ

วันหนึ่งเนี่ยขายได้หลายร้อยบาทเลยทีเดียวนะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้เป็นรายได้ที่ดี

เฮ้ยงานประจำเราเนี่ยไม่สามารถทำได้

ในการที่แบบไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังนะ
ไอเดียดีในการที่จะค้าขายหรือทำมาหากิน

มันสร้างผลกระทบที่รอบด้านจริงนะครับ